ช่วงตลอดตลาด

ทีนี้มาดูตัวเลขในตลาดกันดีกว่า
ว่าราคาสินค้าเขาจะปรับเปลี่ยนกันบ้างหรือเปล่า

คงที่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

วันนี้ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของปลากันบ้างจ้า
ปลานินวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งนะคะ

บาทต่อกิโลกรัมจ้า